ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอะค่ะที่นนทบุรีนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงมีอาการคล้ายกับถูกผีเข้า

พูดว่าจะให้ส่งของอะไรบางอย่างมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
บางทีก็มีท่าทางนอนคว่ำแล้วก็เลื้อยไปเลื้อยมา

มันบอกว่ามันจะส่งไปรษณีย์มันจะส่งไปรษณีย์ไม่วันนั้นมันบอกว่าจะส่งไปรษณีย์ ใช่ ให้เขาส่งไปรษ
แต่เขาไม่ส่ง มึงโกหกกู มึงโกหกกู
เอากูไหม
กูไหม จะเลี้ยงกูไหม
โอ้ยจะมาจะก่อน
มึงจะเลี้ยงกูไหม มึงจะเลี้ยงกูไหม

แล้วก็นี่คว่ำลงไปแล้วก็ทำท่าแปลก

ครอบครัวนี้เขาก็ส่งเรื่องราวนี้ไปที่

แล้วเขาก็บอกว่าถูกผีเข้า
โดนผีเข้ามาสองรอบ

นำพระไปจำนำตอนอยู่ประเทศเพื่อนบ้านครับ
พอกลับมาเมืองไทยไม่ได้นำพระกลับมาด้วย
แล้วก็มีอาการแปลกตลอด หมอปลาบอกว่าได้รับการติดต่อจริง
พอหมอปลาบอกว่าจะลงพื้นที่ไปช่วยแต่เหมือนกับว่าครอบครัวนี้
ไม่ยอมให้ไปช่วยละ อืมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ เอาเหรอ
แต่ถามว่ามันเป็นผีจริงหรือไม่ผีจริงเนี่ย อันนี้
ผมดูแค่คลิปเลยไม่สามารถอธิบายว่ามันคือผีจริงหรือผีปลอม
หรือผีเรียกร้องความสนใจหรือผีอ้อนผัว
แต่มันก็แปลกตรงนี้แหละฮะ พอเราจะลงพื้นที่ คนผีเข้า
กับกลัว แต่คนที่อยากหายกลับอยากให้ไป มันแปลกไหมฮะ
หรือผีในตัวจะรู้ว่าหมอปลาจะไปจับโป๊ะหรือเปล่า
หรือว่าหมอปลาจะรู้ว่าที่มันเข้าอะเนี่ยมันคือผีอ้อนผัว
ก็เลยไม่รู้ว่าผีอะไรกันแน่ผีเรียกร้องความสนใจ
หรือผีอ้อนผัวหรือผีจริงหรือยังไงค่ะ

เผื่อวันหลังอยากให้หมอปลาไปดูก็ส่งคลิปไปให้เขาใหม่กันแล้วกันนะฮะ